เอาคุณคะไปต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ดูเหมือนว่าจะงานเข้าเบาสำหรับคู่ของคุณนัทแล้วก็คุณอ้ำนะคะ
เพราะว่าล่าสุดมีประเด็นผู้บริหารของวิกพระรามสี่ค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้คุณอ้ำนั้นยังไม่พร้อมที่จะเป็นผู้จัดละครในตอนนี้ค่ะ

หลังมีกระแสข่าวนะคะว่าคุณสมรักนรงวิชัยเนี่ย
ผู้บริหารวิกพระรามสี่เอ่ยปากถึงอมณิชาติ
ว่ายังไม่เหมาะสมกับบทบาทการเป็นผู้จัดละคร
ยินดีร่วมงานกับพระเอกดังในฐานะนักแสดงมากกว่าค่ะ
ล่าสุดนั้นภรรยาคนสวยนัทมีเรียที่มาร่วมงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบ
ก็ออกตัวเลยค่ะว่ายังไม่ทราบเรื่อง
แต่มองว่าปัญหาต่างที่เกิดขึ้นนั้นช่วงทำหน้าที่ผู้จัด

แล้วก็รับบทบาทที่หลากหลายได้ตลอดเวลาค่ะ

อันนี้นั้นไม่ทราบนะคะนั้นไม่เคยได้ยิน
แล้วก็ไม่ได้ติดตามตรงนี้ค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ตอนนี้คุณอ้ำก็มีละครของช่องสามอยู่นะ
ก็คิดว่างานแสดงคุณอ้ำก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ
ส่วนงานเบื้องหลังจะเป็นผู้จัดหรืออะไรก็ตาม
นัทว่า เคยทดลองมาแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มันก็ยังอยู่ในช่วงที่ว่าเราเพิ่งเริ่ม
แล้วเราก็โปรเจคที่ใหญ่พอสมควรเหมือนกัน

ก็อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้าง
แต่เราก็ไม่หยุดที่จะที่จะเดินหน้าต่อ

คนเราก็ต้องมีการลองผิดลองถูกกันก่อน
ครั้งแรกอาจจะยังไม่ได้ปึงปังประสบความสำเร็จ